เทิงไทยรัฐวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่วัดไผลล้อมจังหวัดนครปฐมค่ะ
คือที่นั่นเนี่ยมีการจัดงานวิสาขบูชารำลึกร้อยสิบปีชาตการ

ครบรอบสิบเจ็ดปีค่ะพระมงคลสิทธิการหลวงพ่อพูน

ซึ่งก็มีทัพดาราจากวิกหมอชิตและนักร้องลูกทุ่งมาร่วมพิธีไหว้ครูบูรพาจารย์
และครอบเสียรท้าเวสวรรณกันแน่นวัดเลยนะคะคุณผู้ชมดูนะคนเยอะมาก

หนึ่งในนั้นก็คือพระเอกเจ็ดสีพี่เอกรังสิโรธค่ะ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคุณผู้ชมเขาเป็นลูกศิษย์วัดไผลล้อมจังหวัดนครปฐมมาหลายสิบปีแล้ว

ทุกครั้งที่มาร่วมพิธีที่นี่เนี่ยก็มักจะเกิดเรื่องราวดีงานดีกับชีวิตของตัวเองอย่างน่าอัศจรรย์ค่ะ

โดยเฉพาะกับผลงานละครเรื่องล่าสุด
หุบพญาเสือที่พี่เอกรังศิโรธขึ้นแท่นผู้จัดและผู้กำกับ

ปรากฏว่าละครเรื่องนี้เนี่ยผลตอบรับดีเกินคาดเรตติ้งปังมากเท่าไหร่รู้ไหมจ๊ะ

มากนะคะทำเอาเจ้าตัวเนี่ยหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลย

และที่พี่เอกผอมลงไปกว่าสิบกิโลพี่แจ๊คเห็นเลยใช่ไหมว่า
เมื่อวานนี่ไงอันนี้ภาพล่าสุดผอมลงเลย
บอกนะคะว่าเป็นเพราะว่าลุยถ่ายทำละครเรื่องนี้แหละค่ะ
แล้วตอนนี้ก็เตรียมที่จะเปิดกล้องละครเรื่องใหม่ให้ปังให้ดังกว่าเดิมด้วย

สายมูไหมคะมาไหว้มาขอเรื่องอะไรคะเรื่องละคร
ก็ตอนนี้ต้องละครเป็นหลักเลยนะครับผมว่าก็ เป็น สิ่งที่เราตั้งใจมาก
ตอนนี้เหลือหุบพญาเสือแล้วก็มีเรื่องใหม่ที่เสนอทางช่องไปแล้ว
มันเหนื่อยแต่ว่ามันก็สนุกเป็นสิ่งที่เราเราร่ำเรียนมาทางนี้กับคุณอาฉลองนะ
ไม่ได้ชั่งแต่ว่าคาดการณ์ดูแล้วเนี่ยน่าจะเจ็ดถึงสิบ
กิโลได้ เจ็ดถึงสิบ ครับ ทำละครหนึ่งเรื่องช่วงหน้าร้อนลดไปสิบกิโล
สงสัยเรื่องหน้าจะลงไปอีกสิบแล้วไม่ไหว นะคะ ก็เมื่อวานละครแกก็ตอนจบด้วย ค่ะ